ผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งที่ไปร้องขอความช่วยเหลือ
จากทางมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีนะฮะ

เธอบอกว่าเธอเนี่ยถูกอดีตแฟนเนี่ยทำร้ายร่างกาย

จนมาถึงตอนตอนหลังสุดก่อนมาขอความช่วยเหลือเนี่ย

นะเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเธอเธอเลี้ยงลูกได้เธอไม่อยากอยู่ด้วยแล้ว
เนี่ยหลักฐานต่างที่เธอถูกทำร้ายร่างกายนะฮะ

เกี่ยวกับเรื่องของโลกออนไลน์อะไรต่างพวกนี้นะครับ
และตอนนี้กำลังตั้งท้องอยู่สามเดือน
มาร้องขอความช่วยเหลือจากทางคุณปวีนานะครับ
บอกว่าถูกอดีตแฟนนะ

ตอนที่คบกันอยู่เกือบปีนะ
นี่ร่องรอยที่ถูกทำร้ายล่าสุดด้วยนะครับ

เอบอกว่าที่คบกับบีเกือบปีในตอนนั้นเนี่ย
บีไม่ยอมทำงานทำการอะไรเลย
เอาแต่ขอเงินเอใช้
เวลาไม่พอใจอะไรจะตบตีเธอ

เธอบอกเธอจำได้คือเมื่อสิบธันวาคมปีหกสี่ ตอนนั้นทะเลาะกันคือเรื่องแมวของใน
บี ไปทำห้องพักในโรงแรมเขาเสียหายนะก็เลยมีการโต้เถียงกัน
สุดท้ายบีเนี่ยทำร้ายจนบอบช้ำไปทั้งตัวหน้าตาบวมปูดไปหมด จากนั้น
ผ่านมาถึงสิบสี่มกราคมนะฮะเป็นต้นปีหกห้าแล้ว ต่อเนื่องมาถึง
กุมภาพันธ์หกห้าในช่วงนี้ เอบอกว่าถูกบีเนี่ยทำร้ายเนี่ยนะฮะ อีกหลาย
ครั้งรวมแล้วเป็นครั้งที่สองถึงครั้งที่เก้าก็แล้วกันนะต่อเนื่องกันนะ
ตอนนั้นอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งที่พัทยาใต้จังหวัดชนบุรี
ถูกต่อยถูกตบนะมีอยู่ครั้งหนึ่งถึงขั้นแบบสลบไปเลยก็มี
จนพ่อของเอเนี่ยต้องมาพาลูกสาวไปหาหมอแล้วก็ไปแจ้งความด้วย
จนเมื่อสิบเอ็ดกรกฎาคมปีหกห้า สารสั่งจำคุกในบีหนึ่งปีสี่เดือน
โทษจำคุกให้รอลงอาญาสองปี
โดยระหว่างนี้ให้ติดกำไรอีเอ็มที่ข้อเท้าเอาไว้ด้วย
หลังจากนั้น บีเนี่ยพยายามมางอนง้อขอคืนดีกับเอนะฮะ
สัญญาว่าจะไม่ทำอีก ไปไหว้ไปกราบขอเข้ามาพ่อของเธอ
ตอนนั้นเธอกับพ่อก็แบบใจอ่อนยอมให้อภัยนะ
แล้วบีเนี่ยขอให้เธอไปแถลงต่อสาร
เพื่อให้ศาลเนี่ยถอดกำไร อี เอ็ม ก่อนกำหนด
หลังจากบีได้ถอดกำไรอีเอ็ม มาอ้อนวอนเธอต่ออีก
บอกไปถอนแจ้งความคดีทำร้ายร่างกายด้วยได้ไหม
แต่เอเนี่ยไม่ได้ไปถอนนะฮะแต่หลอกบีประมาณว่า
ถอนให้แล้วนะ เพื่อให้เขาตายใจ
ทีนี้มันมันเป็นอย่างนั้นจริงเลยเหมือนเอคิดเลยฮะ
คือมางอนง้อขอคืนดีแล้วขอให้แถลงต่อสารเพื่อให้ถอดกำไรอีเอ็มก่อนกำหนด
ขอให้ไปถอนแจ้งความคดีทำร้ายร่างกายต่างที่เคยมีมาอะไรก็เนี่ยนะฮะ
เธอไม่ได้ไปถอนนะแต่พอบอกว่าถอนแล้วนะ
เรียบร้อยฮะบีกลับเข้าอีรอปเดิมฮะ
ทุบตีขอเงินใช้ไม่ทำงานโมโหก็ทำร้ายร่างกาย
คือช่วงเดือนพฤษภาคมถึงพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยปีหกห้าเนี่ย
เธอบอกเธอโดนอีกเจ็ดครั้ง เท่ากับว่าเป็นครั้งที่สิบถึงครั้งที่สิบเจ็ด
แล้วยังขู่บังคับให้เธอเนี่ยต้องออกมาหาเพื่อมีเพศสัมพันธ์ด้วย
จนกระทั่งสิบสามตุลาคมที่ผ่านมา เธอตรวจแล้วพบว่าเธอเนี่ยตั้งคัน
ซึ่งเธอก็ไม่ยอมบอกบีเธออยากเลิกกับบีอย่างเดียว เธอขออย่างเดียวคือขอให้เลิกกันไป
ลูกในท้องเนี่ยเธอเลี้ยงได้เธอดูแลลูกคนเดียวได้ สุดท้ายบีเนี่ยตามสืบจนรู้ ว่าเธอเนี่ยตั้งท้อง
แล้วก็มาทำร้ายร่างกายเธออีกมาขู่ฆ่าพ่อกับแม่เธออีก
คือบีเนี่ยล่าสุดคือยี่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมา ตามจนเจอตัวเธอมาเตะเธอมาต่อยเธอ
จนกระดูกโหนกแก้มเนี่ยแตกฟันนี่หักแตกหูฉีกเย็บอีกสามเข็ม
นี่นะฮะ จนสุดท้ายเนี่ยเธอบอกเธอไม่ไหวแล้วเลยมาร้องขอความช่วยเหลือจากทางมูลนิธิปวีนา
เขาบอกว่าก็เพราะว่าในบีเนี่ยต้องการให้เธอเอาเด็กออก แล้วก็โมโหที่เธอไม่ได้ไปถอนแจ้งความ
นี่นะฮะล่าสุดนะครับทางภูมิกับการสอนออุดมศุกร์นะครับ
ได้พาหญิงสาวที่เป็นผู้บาดเจ็บผู้เสียหาย ไปให้พนักงาน
สอบสวนเนี่ยสอบปากคำเพื่อขยายผลในการติดตามดำเนินคดี
กับผู้ที่ทำผิดนะฮะก็คือในในบีนะครับ แล้วทีนี้ตัว
ในบีเองเนี่ยเขาเคยก่อเหตุอยู่แล้ว ถูกสารสั่งจำคุก
ปีสี่เดือนแต่ให้รอลงอาญาสองปีแล้วมาทำผิดซ้ำอีกเนี่ย
เพราะฉะนั้นถ้าได้ตัวมาเนี่ยทางภูมิกับการสอนออุดมศุกร์บอก
ว่าก็ต้องแจ้งเรื่องนี้ไปยังศาลท่านด้วย เพื่อให้สั่ง ถอน
การรอลงอาญาหรือว่าดำเนินการตามขั้นตอนกันต่อไป ค่ะ